มาดูเรื่องของกรกตกันหน่อยดีไหมคะ
หลายคนเป็นกังวลเพราะว่านับนิ้วดูอีกไม่กี่เดือนหมดปีนี้แล้วนะ
ปีหน้าเห็นว่าจะมีเลือกตั้งตามรถแมพใช่ไหมคะ
ตอนนี้กรกตชุดใหม่เข้าปฏิบัติงานวันแรกแล้วนะคะ
ก็มีการไปกราบศักระพระพรมกัน
แล้วก็เตรียมที่จะหารือกับกรกตชุดเดิม
เพื่อส่งมอบภารกิจที่ยังคงค้างอยู่ด้วย
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกตชุดใหม่
นำโดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกต.

กรรมการกรกตก็พากันไปสักการะพระพรมบริเวณสารพระพรม
อาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ

มีเลขาธิการกรกตและคณะผู้บริหารร่วมในพิธีด้วย
จากนั้นคณะกรรมการกรกตทั้งชุด
ก็ร่วมพิธีรับสนองพระบรมราชองค์การโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งประธานกรรมการการเลือกตั้งและกรรมการการเลือกตั้ง
ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หลังจากเสร็จพิธีรับสนองพระบรมราชองค์การแล้ว
กรกตชุดใหม่ก็จะร่วมรับประทานอาหารกับกรกตชุดเดิม
ซึ่งมีนายสุภาชัยสมเจริญเป็นประธาน
จะได้หารือกันถึงเรื่องการส่งมอบภารกิจกรกตชุดเดิมที่ยังดำเนินการค้างอยู่
เพื่อให้ชุดใหม่ได้สารต่อได้ทันที
ด้านนายอิทธิพรในฐานะประธานกรกต.
ก็จะเป็นประธานในพิธีปิดการอบรมหลักสูตรสืบสวนและไต่สวนระดับผู้บริหารรุ่น สอง
ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติภารกิจอย่างเป็นทางการครั้งแรกด้วยค่ะ